วันนี้เนี่ยในการทำงานวันแรกของคณะรัฐมนตรี
ชุดนี้เนี่ยตำแหน่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นที่จับตาดูเนี่ย
คุณกายก็คือตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะคุณ
เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเป็นการหวนคืนตำแหน่งนี้
เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีของท่านนี้
หมอมิ้งนะคะในแพทย์พรมินพรมินเลิศสุริเดชนะคะ
ซึ่งหวนคืนตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรอบ สิบเจ็ด ปี
ก็บอกว่าการจัดทำนโยบายรัฐบาลตอนนี้ก็พร้อมนำเสนอต่อรัฐสภาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้ว
แล้วยืนยันว่านโยบายที่จะแถลงครอบคลุมทุกประเด็นแน่นอน
คือตำแหน่งนี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ

ใช่คือเหมือนเป็นพ่อบ้านก็ด้วยนะ

คือเรื่องในธรรมเนียบเนี่ยคือต้องเป็นคนจัดการหลังบ้านนายกเลย
ใช่เป็นหลังบ้านเป็นพ่อบ้านเป็นพี่เลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในยุคของคุณทักษิณด้วย
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่ากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบเจ็ด ปีนะคะ
ส่วนนโยบายดิจิทัลวอเล็ตหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
นายกบอกว่าจะแจกได้ตามกรอบที่วางเอาไว้คือ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
แพทย์พรมินก็บอกว่าตอนนี้คณะทำงานกำลังทำงานอยู่ก็เชื่อมั่นว่าทำสำเร็จแน่นอนค่ะ
ว่าคำว่านโยบายของรัฐบาลนะฮะมันเป็นกรอบใหญ่เป็นหลักการใหญ่และพูดถึงเป้าหมายนะครับ
ไม่ได้ลงในเรื่องของรายละเอียดในทุกอัน รายละเอียดในทุกอันเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ในระดับของการปฏิบัตินะครับ
แต่คิดไม่ใช่คิดนะฮะครอบคลุมทุกประเด็นแน่นอนครับ
ส่วนวิธีคิดของตนเองกับนายกเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเชื่อว่าจะแก้ปัญหาของประเทศได้
คนก็ต้องถามแล้วค่ะว่าเอ๊ะแล้วสองนายกเนี่ยก็ได้ทำงานพูดคุยร่วมกัน
กับสองนายกเลยเป็นยังไงบ้าง
หมอมิ้งก็บอกว่าตนเองก็เคยเป็นอดีต
พอเทียบกันกับนายกเศรษฐาก็มองว่าสองท่านก็คล้ายกันนะคะ

นี่ยังกลัวเลยว่าตัวเองเนี่ยจะทำงานตามไม่ทัน นะคะ อืม
ขณะที่อีกหมอหนึ่งค่ะหมอชนน่าน
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่าจะยกระดับนโยบายด้านสาธารณสุขให้ดีขึ้น
โดยเฉพาะหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ที่จะให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวก็รักษาได้ทุกที่ค่ะ
ความครอบคลุมเรื่องของคุณภาพเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี

ผู้สื่อข่าวบอกว่าอันเชิญพระพุทธรูปเก่าแก่
สุโขทัยเข้าห้องทำงานรองนายกรัฐมนตรี
เนี่ยค่ะองค์นี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็มีรัฐมนตรีและสอสอจากพรรคเพื่อไทย
กว่า สามสิบ คนมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศเข้าห้องทำงานวันแรก
วันนี้ก็รัฐมนตรีแต่ละท่านก็ประจำห้องทำงานของแต่ละท่านแล้วนะคะ
คุณสมศักดิ์บอกว่าเป็นการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งที่สิบห้าแล้ว
ชอบชอบตำแหน่งนี้เพราะว่าจะได้นำประสบการณ์
ที่ได้เป็นรัฐมนตรีหลายสมัยมาช่วยเหลือประชาชนค่ะ ครับนะฮะหลายคนแซวก็บอกว่าเนี่ย